เราย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสามปีก่อนนะครับ
เป็นวันที่ทีมไทยนั้นกลับมาคว้าแชมป์ซีเกม
และสองปีก่อนหน้านี้
เป็นวันทีมไทยนั้นคว้าแชมป์อาเซียนคลับในรอบ สิบสอง ปี
เราย้อนไปดูวันแห่งความสำเร็จของเขา
กับวันนี้ในช่วงเวลานี้ที่

เป็นโค้ชทีมชาติครับ เป็นความกดดันตั้งแต่เดือนมกราที่รับงานแล้วนะครับ
เพราะว่ามีต้องแชมป์อย่างเดียวนะครับก็
น้องๆทุกคนตั้งใจนะครับ
นะครับแล้วก็ แฟนบอลชาวไทยทุกคน
ทุ่มเทให้กับทัวร์นาเมนต์นี้ นะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป